มีการรื้อ รั้วลวดหนามหีบเพลงแล้วนะฮะ ค่ะ
รายงานสดมาจากที่นั่นครับเชิญครับ
คุณวราพรครับภาพที่เห็นณขณะนี้มีกลุ่มมวลชนบางส่วนนั้น
และรื้อเป็นผลสำเร็จแล้วท่ามกลางกองกำลังของเจ้าหน้าที่
ที่อยู่บริเวณด้านหลังหลายกองร้อยนั่นเองนะครับ
ตรงนี้ครับตอนแรกนั้นทางกลุ่มมวลชน
ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับมีแต่สื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้
จนกระทั่งเมื่อประมาณสองสามถึงสี่นาทีที่แล้ว
ทางกลุ่มมวลชนได้มาขอคืนพื้นที่บริเวณตรงนี้เพื่อที่จะรื้อรวดหนามและลื้อเป็นผลสำเร็จแล้ว
ณตอนนี้ทางตำรวจนั้นมีการประกาศอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่า
ให้หยุดการกระทำลง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงช่วงเวลานี้กันนะครับ
ขณะนี้ตำรวจกำลังประกาศอยู่นะครับว่า
ให้ทั้งหมดนั้นหยุดการกระทำลงนะครับ
แล้วก็บอกว่าอย่ารื้ออย่าทำลายแนวรั้วของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ทางกลุ่มมวลชนนั้นก็ยังไม่รับความพยายามครับ
ยังพยายามที่จะมีการรื้อรั้วรวดหนามอยู่บริเวณจุดนี้อยู่เพื่อที่จะต้องการให้กลุ่มมวลชนที่ทำการปราศัยอยู่บริเวณจุดนี้
สามารถเข้าไปถึงสะพานชมัยมรุเชษซึ่งใกล้กับธรรมเนียบรัฐบาลได้นั่นเองครับ
และตอนนี้ตำรวจนั้นมีการยิงน้ำออกมาแล้วนะครับ
แต่ น้ำนั้นโดนบังด้วยต้นไม้นะครับทำให้น้ำยังไม่สามารถอยู่บริเวณจุดนี้ได้
ให้ไปโดนกับกลุ่มมวลชนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้มีการจุดประทัดแล้วนะครับมีการคว่างปลาสิ่งของจากแนวของตำรวจแล้วนะครับ
ทางกลุ่มมวลชนนั้นมีการยิงพลุเข้าไปใส่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางรถจีโน่นั้นมีการฉีดน้ำออกมาแล้วคุณผู้ชมครับ
รถจีโน่นั้นมีการฉีดน้ำมาใส่กลุ่มมวลชนทำให้ทางพวกเราต้อง มีการ รีบวิ่งหาที่หลบอยู่นะฮะ
บริเวณจุดนี้ทางแกนนำนั้นประกาศยุติการชุมนุมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่า ไม่สามารถเข้าไปสู่บ้านพักของ
แก่นำนั้นประกาศยุติการชุมนุมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ ที่เกิดขึ้นกับทางกลุ่มผู้ชุม ครับ

น้ำตาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ประกาศยุติการชุมนุมในวันนี้แล้วนะคะ
แต่ก็ต้องจับตาต่อไปนะครับเพราะว่า
ในการประกาศยุติการชุมนุมแต่ละครั้ง
ก็ไม่ได้ยุติทันทีซะทีเดียว
ใน สองสาม วันที่เราอ่านข่าวกันมาติดตามสถานการณ์กันมา
ผมว่าตั้งแต่คุณภูริพัฒน์เข้าสดรอบนี้
คุณผู้ชมได้เห็นแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะว่ากล้องของไทยรัฐทีวีนั้น
ได้ถ่ายทอดภาพไปยังคุณผู้ชมโดยตลอด
นะครับนี่คือสถานการณ์สดนะครับ
คือถ้าข้ามสะพานชมัยมรุเชษเนี่ยคือธรรมเนียบรัฐบาลแล้วล่ะฮะ
แล้วตอนนี้เนี่ยจากผู้ชุมนุมที่เคยนั่งอยู่บริเวณ
ก่อนที่จะถึงสะพานชมัยมรุเชษแล้วก็โรงเรียนราชวินิตเนี่ยนะฮะ
คือมีผู้ชุมนุมเนี่ยนั่งอยู่เต็มเลยแต่ตอนนี้แตกกระจายหมดแล้ว
เพราะว่าแก๊สน้ำตานั้นถูกยิงมาฮะ
นะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องหลบแก๊สน้ำตาก่อนด้วยนะฮะ
ยังไงทีมข่าวดูแลกันด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพสดนะคะขอบคุณช่างภาพของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เก็บสถานการณ์สดแบบนี้มาให้เราได้ชมกันนะคะ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็สื่อมวลชนต้องถอยร่นออกไปนะครับ
ถอยหลังไปทางนางเลิ้งนะฮะ

สถานการณ์ตอนนี้หลังจากที่ควันของแก๊สน้ำตาได้จางลงนะฮะ
ก็เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบกันต่อ
ว่าที่ยุติการชุมนุมเนี่ยผู้ชุมนุมนะฮะ
จะยุติการชุมนุมอย่างที่มีการประกาศหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ติดตามไปพร้อมกันนะคะ ครับ